สารจังหวัดกาญจนบุรีนัดสืบพยานจำเลย

ฟังคำพิพากษาวันที่ สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อย

แต่เมื่อวานี้ครูปรีชาไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ไปยื่นเอกสารร้องเรียนต่อพบตร.
ว่ามันมีเอกสารสำคัญทางคดีหวยสามสิบล้านเนี่ย

หลุดไปได้ยังไงทั้งที่อยู่ในชั้นศาล
ใครเอาออกไปเผยแพร่ใครปล่อยหลุดออกไป
ครูปรีชาไคร่ครวนนะครับพร้อมกับนายวรยุทธ์บุญวงศัยทนายความ

มาพร้อมกับทางด้านของเจ๊บ้าบินนางรัตนาพรสุภาทิพย์
แล้วก็มาพร้อมกับเจ๊พัดนางสาวพัชริดาพรมตานะครับ
นำเอกสารหลักฐานเดินทางเข้ายื่นหนังสือ
ถึงพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาพบตร.
พยานหลักฐานในสำนวนการสอบสวนไปปรากฏอยู่กับบุคคลภายนอก
โดยเอกสารสำนวนดังกล่าวเกี่ยวเนื่องกับคดีหวย สามสิบ ล้าน
ซึ่งพบว่ามีการนำออกมาหรือว่าหลุดออกมา
เมื่อช่วงเดือนสิงหาคมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ นายวรยุทธ์
นายวรยุทธ์ทนายความก็บอกว่า
มีเจ้าหน้าที่หน่วยงานต้นสังกัดที่ทำสำนวนนี้แหละ

แล้วก็ยอมรับในศาลว่าเอกสารชิ้นนี้หลุดออกมา
แต่ก็ยังหาคำตอบไม่ได้ว่าหลุดออกมายังไง
มาร้องขอความเป็นธรรมให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ตั้งกรรมการสอบสวนโดยเชื่อว่าเอกสารสำนวนหลุดมาทั้งหมด
แต่มี

และถ้าหากคำพิพากษาออกมาไม่ตรงกับที่คิดไว้
ก็จะมีการอุทธรณ์ต่อสู้ในคดีให้ถึงที่สุด

ครูปรีชากล่าวต่อนะครับ
ทางด้านของนางสาวพัชริดาพรมตาหรือว่าเจ๊พัด
แล้วก็นางรัตนาพรสุภาทิพย์หรือว่าเจ๊บ้าบิน

ก็บอกว่าไม่ได้กังวลอะไรนะ
ใกล้จะถึงวันที่จะตัดสินคดีแล้ว
เพราะว่ายังยืนยันว่าตนนั้นพูดความจริงมาตั้งแต่ต้น
ทุกวันนี้ก็ยังขายลอตเตอรี่ได้ตามปกติ
ขายดีด้วย พูดแบบนี้นะ
ขายดีด้วยนะฮะอยากฝากเตือนว่าให้ระวังขโมย
ระวังคนที่ไม่ได้ซื้อลอตเตอรี่และได้ลอตเตอรี่ไปนะ

แล้วก็ทั้งสามคนครูปรีชาเจ๊พัดเจ๊บ้าบิน
บอกว่าพร้อมที่จะรับฟังคำตัดสินของศาล
ในวันที่ สี่ มิถุนายนนี้นะครับ